ยังไม่จบนะคะสองพ่อลูกอลละเวงอลละหมาดเนี่ยคุณผู้ชม
คุณทวีไกรคุบก่อนหน้านี้ก็ขับรถไปชนเขา
จำได้ไหมเป็นเรื่องเป็นราวที่ราชบุรี
คุณทวีไกลคุบไปขับรถเบนท์เบียดรถของน้องสาว
แล้วคุณทวีไกลคุบนะวันนั้นให้เบอร์ติดต่อกลับมา
แล้วบอกว่าจะรับผิดชอบปรากฏว่าโทรไป
ปลายสายไม่เคยรับเลยค่ะคุณทวีไกลคุบไม่เคยรับสายเลยนะคะ
เธอก็เลยกลับมาอีกครั้งมาโพสต์ลงในโซเชียล
ทวงถามความเป็นธรรมล่าสุดค่ะจู่ๆคุณทวีไกรคุปบอกว่า
ผมจะฟ้องกลับเอ้าผมจะแจ้งความกลับถามว่าเกิดอะไรขึ้น
เพราะคุณทวีไกรคุบบอกว่าคือการที่ผู้หญิงคนนั้นน่ะ
ซึ่งเป็นพี่สาวของเจ้าของรถที่เสียหายมาโพสต์แบบนี้ผมเสียหาย
หาว่าตัวเขาไม่รับผิดชอบไม่ยอมรับสายโทรศัพท์
พร้อมกล่าวหาว่าเขาก็คือคุณทวีไปข่มขู่ไม่ให้แจ้งความกับตำรวจ

คุณทวีไกลคุบอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะ
ตัดสินใจเลยนะคะบอกว่าไปแจ้งความต่อกองบังคับการปราบปราม
การกระทำความผิดเกี่ยวกับอาทยากรรมทางเทคโนโลยี
เพื่อดำเนินคดีกับสองสีพี่น้องสองสาวคู่กรณีให้เป็นตัวอย่างนะคะ
อ่าทีนี้เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้
หลังจากที่สองสาวพี่น้องที่ตกเป็นผู้เสียหายที่บอกว่ารถเบนท์ของคุณทวีไกลคุปเนี่ย
ไปขับเบียดรถของน้องสาวเนี่ยนะคะ
จริงแล้วดูเหมือนว่าจะจบนะเพราะว่าคุณเอ๋ปารินาไกลคุบค่ะ
หลังจากที่เธอโพสต์ลักษณะคือฟ้องสื่อ
คุณเอ๋ลูกสาวของคุณทวีไกลคุบติดต่อไปที่เจ้าของโพสต์เลย
บอกว่ายินยอมที่จะรับผิดชอบรับชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้น
ทีนี้นอกจากจะรับผิดชอบแล้วลักษณะที่โพสต์เนี่ยคุณผู้ชมดูนะ
มีการตัดเพาะคุณพ่อด้วยบอกว่าทำไมคุณพ่อทวีไม่ฟังลูกบ้าง
เพราะการขับรถของผู้สูงวัยคือคุณทวีเนี่ยแปดสิบสามแล้วค่ะ
เพราะการขับรถของผู้สูงวัยอาจจะเป็นอันตรายกับตนเองและผู้อื่น
ตลอดเวลาที่ผ่านมาคุณพ่อขับรถตกคลอง
เสาไฟฟ้าชนท้ายรถสิบล้อรถบรรทุกรถบรรทุกอ้อย
ท่านเองก็ไม่ตายชนเฉียวกับรถยนต์ของผู้อื่น
แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าจะยุติธรรมกับผู้อื่น
และถึงแม้วันนี้จะเป็นเพียงความเสียหาย
ตนเองก็บาดเจ็บและผู้อื่นก็บาดเจ็บ
มันยุติธรรมกับสังคมแล้วหรือ
อันนี้ลูกสาวลักษณะคือตัดพ่อพ่อเนี่ยนะคะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะคุณทวีบอกด้วยนะคะ
บอกว่ากับการที่คุณเอ๋คุณปรินาโพสต์ไปแบบนั้น
เกี่ยวกับพฤติกรรมการขับรถของตนเอง
คุณทวีบอกว่าแหม่ลูกสาวก็โพสต์เกินไปหน่อย
เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยที่คุณเอยกมาน่ะ
ที่บอกว่าไปชนท้ายรถบรรทุกชนเสาไฟฟ้าอะไรก็แล้วแต่
แล้วก็ไม่ตายนะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมายี่สิบปีแล้ว
รู้ว่าลูกสาวหวังดีแต่ก็พูดเกินไปหน่อยไหม